ไปดูอีกเรื่องค่ะเป็นเหตุการณ์ระทึกอีกแล้ว
ตำรวจขับรถปาดหน้ารถขนกัญชากว่าสามร้อยกิโลกรัมนะคะ
จับได้ทั้งรถขนกัญชาจับได้ทั้งรถคุ้มกันอีกสองคันด้วยค่ะ

นี่อย่างกระถ่ายหนังเลยผม มากระซ้อสองคนจะไปหัวหิน โอ้ย รถใหญ่รถใหญ่ ผม เออ โห รถใหญ่มากเลยอะ

เต็มสูงเท่าหลังคารถเลย เอาเอาเอาเอา ทำดีทำดี ทำดีทำดี เออทำดีทำดีนี่ก็เล่าให้เราฟังหมดเลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่า
เหมือนในหนังเลยเนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยปาดหน้ามาแล้วก็ตบประตู
เรียกให้คนที่อยู่ในรถลงมาเป็นการจับรถขนกัญชา สามร้อย กิโลกรัม
เน็ตเลยคือ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
เขาบอกว่าพ่อค้ากัญชากลุ่มนี้ไปรับกัญชามาจากภาคอีสาน
ได้ราคากิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท จะเอาไปส่งภาคใต้
ถ้าถึงเนี่ยราคาจะพุ่งเป็นกิโลกรัมละหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ

มีเป็นรถเก๋งสองคันแรกนำทาง

โทรบอกรถกระบะที่ขนกัญชาให้เปลี่ยนเส้นทางทันที
ส่วนคันที่ขนกัญชาก็เป็นกระบะขับตามมาข้างหลัง
อย่างที่คนในรถเขาบรรยายบอกว่าเหมือนบรรทุกกัญชามาท่วม

ตำรวจเราเก่งนะคะฝีมือตำรวจภาคเจ็ดแกะรอยจนจับได้ยกแก๊งหกคน
ก็เนี่ยรวบกันกลางถนนเลยนะคะ
ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ดูอีกที่หนึ่งค่ะหนองบัวลำพูค่ะทหารตำรวจส่วนที่กำลังบุกบ้านไม่มีเลขที่ในตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองไปไปได้ของกลางเป็นกัญชาอัดแท่งน้ำหนักประมาณสองร้อยยี่สิบกรัมยาบ้าหนึ่งร้อยสิบสองเม็ดและผู้ต้องหาอีกหกคน
ในจำนวนนี้มีเยาวชนสองคนด้วยนะคะ
เป็นการจับกลุ่มขยายผลจากผู้เสพที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ
ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้าคุณผู้ชมดูที่เขาเทออกมา
ยาบ้าล็อตนี้เนี่ยมันเป็นสูตรใหม่
มันเป็นเม็ดสีชมพูซึ่งมันผสมยาปลุกเซ็กค่ะ
ค้นขึ้นมาเพื่อขายในช่วงวาเลนไทยโดยเฉพาะเลย
กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงเมื่อเสพไปจะทำให้มึนงงและมีอารมณ์ทางเพศ
ซึ่งจะมีราคาแพงกว่ายาบ้าปกติเกือบเท่าตัว
คือมันมีการมีสูตรใหม่ด้วยนะใช่
โอ้โหลำพังยาบ้าเพียวอย่างเดียวมันก็หนักมากพออยู่แล้ว
คือยาเสพติดจริงเราก็อยากให้มันหมดไปจากประเทศไทยนะคะ
ใครที่ยังหากินกับ เขาเรียกว่าธุรกิจเหรอนี้อยู่เนี่ย
ถ้าเกิดใส่แบบนี้ไปแล้วเกิดเขาเมายาแล้วก็มีอารมณ์ทางเพศ
ต้องไปข่มขืนใช่ไหมเหตุอาจกรรมก็ต้องตามมาด้วยแบบนี้นะครับ